คะมาดูเรื่องนี้เรื่องของนักฟุตบอลกับรองเท้าสตาร์ทโอ้โหไม่มีไม่ได้
ถ้าไม่มีเหมือนกับการไปออกรบโดยไร้อาวุธอันนี้เป็นเรื่องที่มันโอ้โหสะเทือนใจกับน้องๆ
เยาวชนกลุ่มนี้เลยเขาเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของโรงเรียนโรงเรียนคอนสวรรค์
แต่น้องเขาต้องไปแข่งที่โรงเรียนชัยภูมิพักดีชุมพลรอบแปดทีมสุดท้าย
แต่คุณผู้ชมดูนะดูรถของผู้ก่อเหตุไปขโมยรองเท้าสตั๊ดของน้อง
เกลี้ยงเลยคือทรัพย์สินที่เก็บเอาไว้ในรถกระบะค่ะมันเอาไปหมดเลย
รองเท้าสตั๊ดของน้องๆที่เป็นนักกีฬาสิบสามคนน่ะ โอ้โหแล้วนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ของโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลจับภาพเอาไว้ได้ คือน้องๆเขาเก็บของเอาไว้ท้ายรถกระบะสี่ประตูนะคะ
คุณผู้ชมดูคนร้ายคนนี้นะคือขับรถเข้าไปแล้วก็ลงจากรถเดินไปที่รถกระบะ
แล้วเหมือนกับหยิบอะไรบางอย่างมาแล้วก็ขึ้นรถตัวเองขับออกไป เดี๋ยวคุณผู้ชมมันจะมีภาพอีกมุมนึงจะเห็นทะเบียนรถชัดเลย
ด้านหลังเขาติดเป็นคล้ายคล้ายกับแคปปิดแบบแน่นหนาค่ะ ครับ
กระเป๋าสตังค์กุญแจรถรองเท้าสตั๊ดอยู่หลังรถกระบะหมดเลยอะ
เนี่ยแล้วคนร้ายก็ไปนี่ทะเบียนรถเห็นทะเบียนรถชัดเลยนะคะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดน้องน้องเขาเศร้าใจมากอืม
ต้องแพ้ทั้งทั้งที่ไม่ได้ลงแข่งแล้วกว่าจะฝ่าฟันมาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายอะค่ะ
ก็มันไม่มีสตาร์ทจะแข่งยังไง ใช่ใช่ค่ะ
ใส่ผ้าใบแข่งมันก็โอ้โหมันวิ่งเวิ่งมันลื่นหมด
คือจริงแล้วทางโรงเรียนที่จัดแข่งเขาให้เวลานะคะ
เขาบอกอะเดี๋ยวเลื่อนการแข่งออกไป อืม
ให้เวลาไปหารองเท้ามาใหม่ก็แล้วกันครับ
แต่น้องเขาเสียกำลังใจไปหมดแล้วแล้วรองเท้าที่หามาใหม่ไม่เคยใส่ซ้อม
อ่าแล้วมันจะไปแข่งยังไงอะ โอ้โห มันหาไม่ทันหรอกฮะ
อาจารย์ก็เลยบอกต้องยอมแพ้บายไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
คุณครูค่ะคุณครูสุชาติดุงชีพอายุสี่สิบ
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ
พร้อมด้วยน้องนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งกีฬาสิบสามคนเนี่ยนะคะ
ก็หอบหลักฐานทั้งภาพทั้งกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สพเมืองชายภูมิคุณครูสุชาติบอกว่าเมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมง
ไม่เกินสิบแปดปี ไปแข่งภายในโดมของโรงเรียนชัยภูมิ ครับ
ภักดีชุมพล ขับกระบะอีซูซุสี่ประตูไป อืม
ด้านหลังติดอย่างนี้ค่ะติดแครรี่บอยแบบนี้ปิดอย่างแบบแน่นหนาเลย

กระเป๋าเงินเข่าของเครื่องใช้กุญแจรถรองเท้า
ทีนี้พอแข่งฟุตซอลเสร็จ
จะไปแข่งต่อที่สนามฟุตบอลวิทยาลัยพระศึกษา

แข่งฟุตบอลซึ่งฟุตบอลเนี่ยต้องใช้สตัส

ทีนี้อ้าวสตั๊ดหายหมดเลยนะคะ

คืออะไรที่อยู่ในท้ายรถกระบะมันหายหมด
พอไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพเมื่อสักครู่

น้องไปแข่งฟุตบอลต่อไม่ได้

ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
ก็คือจริงแล้วเขาขยับเวลาให้
แต่น้องเขาแบบหาไม่ทันหรอก

คุณผู้ชมถามมาว่าโดนแกล้งหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนที่เห็นข่าวนี้ก็ถามกันเหมือนกันนะคะ

แต่คนร้ายเกินไปที่จะมาขโมยของอะไรแบบนี้

ทีมทีมคู่แข่งคงไม่ถึงขั้นแบบ

เพราะคนร้ายเนี่ยจากการตรวจสอบของตำรวจ

น้องต้องอายุสิบแปดเป็นหนึ่งในกีฬา
นักกีฬาสิบสามคนที่ถูกขโมยรองเท้านะคะ
น้องบอกว่ารองเท้าสตั๊ดสิบสามคู่
เป็นรองเท้าที่นักกีฬาทั้งสิบสามคนรักมาก
ใส่ซ้อมใส่แข่งมาตลอดนะคะ
ทุกคนเลยหมดกำลัง ใจที่จะไป แข่งกัน Supervisor มันก็ แบ่ง
รองเท้าเหมือนอาวุธข้างกายของทุกคน
อยากได้รองเท้าคืนค่ะ คือ ผมไปดู ตอนนั้นกำลัง
แบบนี้ครับไม่มีกระจิตใจจะสู้ต่อแล้วครับอาวุธข้างกายก็หายแล้วครับตัดฟันกันเกินไปครับตัดครับใช่ครับก็คืออาวุธรองเท้า
ทางเรากลุ่มเราจะว่าไง ก็ให้ได้ครับพี่แต่ผมก็หมดโอกาสแล้วครับ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยนะเห็นทะเบียนรถของคนร้าย
ชัดเจนครับตำรวจจัดการให้หน่อยได้ไหมคะ

บอกว่าตอนนี้พอจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุเพิ่งพ้นโทษมาสองเดือน
ก่อเหตุขโมยรถเก๋งของชาวบ้าน

แล้วเอารถที่ขโมยมาไปตระเวนขโมยของดูสิคะ
แล้วตระเวนก่อเหตุขโมยของตามจังหวัดต่างหลายแห่งมาก
จนเนี่ยมาขโมยรองเท้าสตั๊ดของน้อง
ตำรวจบอกว่ากำลังจะขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ
อืม
รถคันนี้เป็นรถเดิมเป็นรถแท็กซี่
จากนั้นพอปลดป้ายเสร็จก็โอนมาเป็นมาจดทะเบียนเป็นรถส่วนบุคคล
เราไล่เช็คมาแต่รู้สึกว่าการขายของของของเจ้าของเขาเนี่ย
ลักษณะขายแบบโอนลอยกันตรวจสอบข้อมูลไปแล้วเนี่ย
รถคันนี้มีการเจ้าของล่าสุดอยู่ที่สิงห์บุรี
แล้วปรากฏว่ามีการแจ้งหายด้วยเจ้าของเจ้าของไปแจ้งหายที่สิงห์บุรี
ที่สภ.เมืองสิงห์บุรีเมื่อเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาหกสี่ที่ผ่านมา
นี่รถก็เป็นรถที่คนร้ายขโมยมา

ทีนี้ค่ะมีภาคเอกชนประสานไปจะให้ความช่วยเหลือน้อง
เรื่องของรองเท้าทั้งสิบสามคู่ที่ถูกขโมยไปนะคะ ครับ
แต่ทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน
ว่าจะรับความช่วยเหลือนี้หรือไม่
กลัวว่าจะเกิดกระแสทางลบว่าต้องการจะรับบริจาคอะไรหรือเปล่า
ครับ นี่นะคะ คือผมว่า โอ้โหมัน มันเป็นเรื่องที่มันทำลายขวัญกำลังใจของน้องๆ
จริงเห็นใจน้องมากเลยอะ
คือมันไม่ใช่แค่ว่ารองเท้าหายเอาละมีผู้ใหญ่ใจดีจะมอบรองเท้าให้อะไร
อันนี้ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของโรงเรียนที่จะพิจารณา
สภาพจิตใจน้องด้วยไงซ้อมมาตั้งนานพี่อุ๋ย
แล้วเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแล้ว ถ้าเขาชนะเขาเข้ารอบรองชนะเลิศ ใช่
โอ้โหดูสิเขาต้องแบบแพ้ทั้งที่ไม่ได้แข่งอะ